คุณล่ะ โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้

มได้ทุกวัย

พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่คุณแม่บ้านควรรู้ค่ะ พร้อมปราบทุกปัญหา

ทุกเรื่องวุ่นๆ เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
เจอหน้าเราสองคนแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
รู้เลยว่าวันนี้เป็นวันที่ต้องสวยประหยัดค่ะ
ประหยัดแล้วคัดเฉพาะของที่มีคุณค่าคู่ควรกับเราเสมอ

ใครที่กำลังนั่งดูรายการเราอยู่นี่นะคะ
คุณจะได้ของใช้ใหม่ที่เก๋แบบด้วยมือเรา
ราคาประหยัดอีกต่างหากค่ะคุณผู้ชม

จริงฉันต้องถามก่อนว่าใครอยากได้ของใหม่ยกมือขึ้น

ฉันอยากได้กระเป๋าที่ทำมาจากเสื้อ

แต่ขอบอกว่าไม่มีอะไรที่ฉันทำให้เธอไม่ได้

เอาเสื้อเก่ามาทำเป็นกระเป๋าใบเก๋

ได้สิแอนนี่มันรายการอะไร

สะสมนี่มันไม่ได้ใช้กระตอบแทน

ฉันจะตอบแทนเธอเป็นอย่างดีเลย

เพราะว่าวันนี้นะเธอที่พักหลักร้อยโอ้โห

สะดวกสบายสุดอยู่ย่านเขาเรียกว่าใจกลางเมืองเลยนะ

อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
แต่ว่าราคาไม่ถึงพันนะตัวเธอ

ส่วนของอร่อยหลักสิบวันนี้ก็เอาใจคนที่ชอบกินเส้น

ไม่ใช่นี่เลยสั่งได้ทุกอย่างกับร้านนี้เลยนะคะ

ที่จะทำให้การกินก๋วยเตี๋ยวของคุณเนี่ยไม่น่าเบื่ออีกต่อไปกับการ
Everything Jingle Bell ค่ะ Yes. จริงเหรอ งั้นฉันขอสั่งเส้นใหญ่ต้ม
ยำแห้งไม่ใส่กระเทียมเจียวไม่ใส่หมูสับเอาปลาร้าเดือนห้า

นี่เธอต้องมาแปลงโฉมให้กระเป๋าให้ฉันก่อนสิ
อยากให้เธอเอาเสื้อเก่านะมาแปลงโฉมเป็นกระเป๋าใบใหม่ใบเก๋ให้ฉันหน่อยได้ไหม
โอเคก่อนที่จะเห็นแกกินไปมากกว่านี้
ฉันจะพาเธอไปทำกระเป๋าใบเก๋กับช่วงนี้เลยค่ะ
สวยประหยัดฉบับโฮมเมด
สวย ประหยัด

ไหนปุ๋ยเล่าให้ฟังหน่อยสิ

เธอบอกว่าเอาเสื้อตัวเก่าในตู้เสื้อผ้ามาทำได้
ฉันบอกก่อนเลยนะว่ายากฉันไม่ทำหรอก
จะบอกเลยว่าไม่ยากจ้ะคุณเพื่อน
เพราะว่าเราแค่ผูกตัดตัดตัดตัดผูกผูก
แค่นี้ก็จะได้กระเป๋าใบใหม่นี่นะคะ
ไปเดินเที่ยวหรือว่าไปจ่ายตลาดได้แล้ว

เราจะเนรมิตให้คุณได้กระเป๋าผ้าใบใหม่
แบบว่าน่ารักกิ๊บเก๋ยูเรกาสุดๆ

เริ่มต้นเลยนี่หยิบเสื้อตะขาวของคุณมาหนึ่งตัว

จากนั้นเนี่ยเราก็จะตัดให้เป็นทรงเสื้อกล้ามโดยตัดแขนและก็คอออกค่ะ
หลังจากนั้นคุณผู้ชมค่ะแอบบอกนิดนึงว่า
เราอยากจะได้แบบว่าชายเสื้อนี่ไงตรงนี้เราตัดออก ได้นะ ค่ะ
เพื่อที่เราจะได้มาตกแต่งบริเวณนี้เลย หูหิ้วกระเป๋าอะ
อันนี้ก็คือความลึกของกระเป๋าแล้วใช่ไหมตรงตัวเสื้อนี้ใช่ไหม
ต้องถูกต้อง อ่าตัดออกไปนิดนึง
หลังจากนั้นตัดเป็นเส้นริ้วๆในแนวตรงความยาวประมาณหนึ่งคืบแบบนี้ค่ะ

คือเอานี่นะคะ
ตัวลุงลิงทั้งหลายเนี่ยมามัดกันไง

อ๋อหน้าหลังนะคะเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เอามาผูกกันสองทบแบบนี้

ไปเรื่อยๆค่ะ เอา

อย่างที่บอกไปนะคะต้องใช้เสื้อเมื่อสักครู่นี้ที่เราตัดเอาไว้

เราจะเอามามัดอยู่ตรงนี้ค่ะ

เพื่อที่เวลาสะพายเนี่ยกระเป๋ามันจะได้ไม่ลื่นหลุดออกจากไหล่ไง
ที่สำคัญคือมันน่ารักด้วย
เพิ่มความกิ๊บเก๋อยู่ในกล้ามของไป

อุปกรณ์น้อยแต่ว่าประโยชน์ใช้สอยนี่ไม่น้อยหน้าใครแน่ค่ะ

สามารถนำไปทำให้คุณลูกก็ได้
เอาไปจ่ายตลาดด้วยตัวเธอดีงาม ถูกต้องยังไงอย่างที่
ลดโลกร้อนคุณผู้ชม เอาผักเอาเผือกเนี่ยใส่มาในนี้ค่ะ ปลอดภัยเพราะว่ากระเป๋าผ้าเนี่ยใช้เสร็จก็สามารถไปซักได้ด้วย ใช่ ใช่ ใช่ สำหรับ
ประมาณในการเปลี่ยนเสื้อยืดตัวเก่าให้เป็นกระเป๋าใบเก๋ในวันนี้ก็คือ เสื้อยืดตัวเก่าฟรี
กรรไกรฟรี แล้ว

นี้เราก็ได้สวยเก๋ประหยัดในราคา
เก๋ไก่เก๋ไก่

จะสวยจะประหยัดทั้งทีเนี่ยนะคะ
น้องมิ้นรออยู่นะคะกับที่พักหลักร้อยของอร่อยหลักสิบ
โอ้โห รสชาติหลักล้านจะฟินสุดขนาดไหนนะคะ

แม่บ้านประจันบาน